ส่วนคริสตชนไทยวันนี้นะคะมีกิจกรรมเช่นกันนะคะ
เป็นกิจกรรมคริสตชนไทยร่วมใจพักเทิดไทยองค์ราชันค่ะ
ซึ่งมีพิธีนามัศกาลสันเสริญพระเจ้า

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยค่ะ

ซึ่งคริสตชนไทยนะคะก็ได้ร่วมกันกล่าวอาเศียรวาทราชสดุดีตลอด
จนร่วมกันภาวนาอธิษฐานขอพร

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

และประชาชนชาวไทยทั้งประเทศค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย
และสหคริสตจักรแบปติสในประเทศไทย
ร่วมกับสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย
และมูลนิธิเซเว่นเดย์แอสเวนติสแห่งประเทศไทย
จัดพิธีนามัศกาลสรรเสริญพระเจ้า
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลย์ระยะราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพัน
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรี

มีคริสตชนเข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ท่านทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย
เพื่อมอบให้แก่ประสงค์นิกรชาวไทย

ได้ร่วมกันกล่าวอาศิรวาทราชสดุดี

ก่อนจะร่วมกันภาวนาอธิษฐานขอพร

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนประชาชนทุกทั้งประเทศ

ภูมิใจที่ได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ยังประโยชน์สู่แก่ประชาชน
และทำให้ชาติเจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอดค่ะ
กราบเรียนว่ามีความประทับใจนะครับ
เห็นความเป็นหนึ่งของท่านเนี่ยถือว่าเป็นพลังที่ส่งให้ประเทศชาติเนี่ย
เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
ถือว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของคริสตชนไทยนะครับ
ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ถวายความจงรักภักดี
ด้วยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรง เฉลิมเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
พวกเราจัดขึ้นด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อพวกเราประชาชนชาวไทยนะครับ
ด้านศาสนาจารย์ธงชัยประดับชยานุรัตน์ประธานกปทระบุว่า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คริสตชนไทยทุกคนจึงได้ประวารณาตัว
ที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างในโครงการพระราชดำริ
ทั้งส่งมอบความรักสร้างสรรค์สังคมคุณธรรมจริยธรรม
ช่วยผู้ด้อยโอกาสกลุ่มต่างๆในสังคม
ตลอดจนดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับงาน ดังกล่าวนะคะมีขึ้นในกรุงเทพมหานคร
รวมถึงจังหวัดทุกจังหวัด
เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหอธรรมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยค่ะ